เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนไทยหลายคนฉันเชื่อเลยนะคะว่าอยากทุบโต๊ะแล้วถามรัฐบาลลุงตู่ดังๆเลยจะเอายังไงกับพวกเรา
หลังจากที่คนไทยทั้งประเทศโดนประกาศลักหลับตีหนึ่ง
คุณผู้ชมจู่ๆประกาศในราชกิจจานุเบกษาออกมาคุมเข้มกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมกับจังหวัดภาคใต้อีกสี่จังหวัด
โอ้โหเดือดเลยนะโดยเฉพาะร้านอาหาร โอ้โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วค่ะ โดนอีกแล้วฮะ
เดือดปุดเลยนะคะไอ้แรงกดทับที่มันทับคนไทยอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าระเบิดเลย
คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเลยนะคะว่าการกระทำแบบนี้
การทำงานของรัฐบาลทานโทษนะใช้คำว่าช่วยมือสมัครเล่นมากเลยนะคะ

โซเชียลพูดไม่ใช่รสรินไม่ใช่นัทพงศ์และสุภโชค
โซเชียลเดือดมากค่ะคุณผู้ชมร้านอาหารเนี่ยซวยทุกทีเลยนะคะ
แต่ไม่ให้นั่งทานที่ร้านเอ้าแล้วอุตส่าห์เตรียมมาจำได้ไหม
จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือร้านอาหารบางประเภทเนี่ยเอาจริงนะคือมันพอมันไม่ทานที่ร้านแล้ว
มันไม่ได้อัตรรสอย่างชาบูอย่างนี้พี่เบิร์ต

ใครจะสั่งชาบูไปทานที่บ้านก็น้อยคนนะคะ
พี่ออสอะไรนะพี่เป็นต่ออะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมแล้วหลังจากที่
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาออกมาแบบนี้นะครับ
กรุงเทพเด้งเลยค่ะเด้งรับลูกทันทีเลยนะคะ

ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวสอดรับกับประกาศของสบค.
คือปิดแคมป์คนงานก่อสร้างในทุกเขตของกรุงเทพมหานคร

ประกาศตั้งแต่วันศุกร์แล้วแต่ว่ามีผลวันนี้นะคะ
และงดเคลื่อนย้ายแรงงาน
ห้ามนั่งทานอาหารเครื่องดื่มในร้านอาหาร

ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าเปิดได้ไม่เกินสามทุ่มคือยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
จัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน ยี่สิบ คนยกเว้นได้รับอนุญาต
การปิดสถานที่ชั่วคราว
สำหรับกรุงเทพก่อนหน้านี้เขามีการประกาศกิจกรรม
กิจการบางอย่างที่ยังคงงดอยู่นะคะ
แล้วกิจกรรมเหล่านั้นยังคงยืนตามเดิม
ก็คือประกาศของกรุงเทพฉบับที่ สามสิบสอง และ สามสิบ
ทั้งหมดที่ดิฉันอ่านไปมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้

วันนี้เลย ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ โอ้โห เท่านั้นแหละค่ะ
ร้านที่โดนเต็มคือพัฒนาคารกับอาหาร
เหมือนดับฝันเลยอะเหมือนดับฝันเลยอะจู่กำลังนอนฝันอยู่ดี
จะได้ขายของลืมตาอ้าปากได้
รัฐบาลมาสะกิดตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นตื่น

เออคือให้กลับบ้านได้ให้ซื้อกลับบ้านได้
แต่เอาจริงซื้อกลับบ้านได้เนี่ยยอดขายมันก็ได้รับผลกระทบนะคะ

ไม่ได้ไม่ได้เลยจริงมันไม่ได้อัตรรสมันไม่ได้ฟิลอะนะคะ
แล้วที่สำคัญคือบางคนบอกว่านั่นไง
ไม่ไหวนะคะคุณผู้ชมพัฒนาคารร้านอาหารต่างค่ะ
เขาเพิ่งจะมีการผ่อนคลายให้นั่งกินที่ร้านได้ร้อยละห้าสิบ
ให้เปิดถึงได้ห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
มาได้เจ็ดวันเจอมาตรการใหม่ห้ามทานที่ร้าน
เรื่องนี้นะคะคุณธนิวัล กุลมงคลเป็นนายกสมาคมภัตตาคารอาหารไทยนะคะ
บอกว่ามาตรการใหม่มันกระทันหันเกินไป
เหมือนโดนฟ้าผ่ากลางวันแสกซ้ำซ้ำซ้ำสี่ถึงห้ารอบ
ตายก็ไม่ตายนอนพงาบพงาบทรมานเห็นภาพไหมคะเห็นภาพเลยค่ะ
คุณธนิวัลบอกว่าในปีหลังที่ผ่านมาเนี่ย
เฉพาะช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการอยู่ในภาวะกล้ำกลืนมาตลอด
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถกู้ธนาคารมาเป็นหนี้เป็นสิน
ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้ชาติไหนจะใช้คืนหมด
แล้วที่รัฐบาลบอกว่าลดดอกให้พักชำระดอกอันนี้ก็ไม่จริง
สมมุติคุณมีเงินต้นที่ต้องผ่อนจ่าย สามหมื่น บาท เป็นดอก สองหมื่น ต้น หนึ่งหมื่น
เขาหยุดดอกให้คุณนะสองหมื่นก็จริงคุณจ่ายต้นหนึ่งหมื่น
แต่ถามว่าดอกสองหมื่นเนี่ยหักให้เลยไหมไม่นะไปทบกับต้น
ทบกับต้นแปลว่าต้นคุณเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ลดให้ไม่จริงนะ
ตาคารอาหารไทยบอกว่าเป็นหนี้สิบล้านหายไปกับตา
แล้วไม่เคยได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลเลยนี่เสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วทางสมาคมก็เลยเสนอไปยังรัฐบาลช่วยหน่อย
ถ้าเกิดคุณจะสั่งปิดแบบนี้หรือว่าสั่งให้ซื้อกลับบ้านได้แบบนี้
ช่วยหน่อยสั่งเข้ากล่องจากผู้ประกอบการ
วันละสองแสนกล่องได้ไหม
แล้วเอาไอ้สองแสนกล่องไปแจกจ่ายให้กับแคมป์คนงานที่ถูกสั่งปิด
คิดเป็นงบประมาณวันละสิบล้านบาทหรือเดือนละสามร้อยล้านบาท
เพื่อต่อลมหายใจให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร
เพราะทันทีที่มีคำสั่งห้ามนั่งกินในร้านอาหาร
ทำให้ผู้ประกอบการกว่า หนึ่งแสนร้านได้รับผลกระทบ
แสนร้านค้าเนี่ยคิดเป็นพนักงานที่ตกงานนะหนึ่งล้านคนนะคะ
คิดตัวเลขจากพื้นฐานเลยก็คือหนึ่งร้านมีลูกจ้างสิบคน
นั่นกลายเป็นว่าพนักงานหนึ่งล้านคนตกงาน
ไม่ใช่แค่หนึ่งล้านคนสิคะเขาต้องเลี้ยงครอบครัวอีก
เป็นว่าครอบครัวเขาตกงานไปด้วยถูกไหม
เพราะบางคนไปรับจ้างในร้านอาหารถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว

คนในครอบครัวเขาจะเอาอะไรกินถูกไหมคะ
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลเลย
แล้วก็วันนี้สี่โมงค่ะลุงตู่เรียกทีมเศรษฐกิจเลยนะ
ประชุมบอกว่าเดี๋ยวจะมีการถกมาตรการช่วยแล้วก็เยียวยานะคะ
เห็นไหมออกมาตรการไปก่อนแล้วเพิ่งมาถก
ว่าจะช่วยอะไรเออ อย่างเงี้ยเหรอฮะ แล้ว
เรื่องที่นั่งกินในร้านไม่ได้เลย
เมื่อวานผมดูข่าวทั้งวันเลย
ผมอยากจะรู้รู้ปฏิกิริยาจากคนทุกกลุ่ม
คุณผู้ชมฮะคืออย่างพี่จอยรับจ้าง

เขาสะท้อนผ่านการให้สัมภาษณ์บอกว่า

คุณจะให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วซื้อข้าวกล่องกลับเข้าบ้านก่อน

คือยังไงซื้อข้าวกล่องแล้วไปหากินตามปั๊มอย่างนี้หรอ?
หน้ามอเตอร์ไซค์ตัวเอง นั่งบนหน้ากระจังหน้าตัวเอง
คือคือถ้าใครไม่ต้องใช้ชีวิตแบบเขา
คงจะไม่รู้ ว่า มันจะทำยังไง ไม่รู้ จริงๆอืม
อย่างน้อยเปิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนพวกนี้เขากินโกยโกยโกยโกยกินอิ่ม
แล้วเขาก็ไปทำมาหากินต่อนี่พี่เขาพูดนะ
จริงฮะ เข้าใจได้ เออ จริงว่ะ

การออกคำสั่งไม่ให้นั่งรับประทานอาหารในร้านแบบนี้นะครับ

กะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ฉันขายประกาศโผล่ออกมาแล้วฮะ
แม้ว่ามันจะมีผลวันนี้ยี่สิบแปดเนี่ยแต่คนคน
คนไม่ไปนั่งตั้งแต่วันที่รู้แล้ว

ก็คือวันอาทิตย์ไม่ไปนั่งแล้วนะครับ
เจ๊จงเจ๊จงหมูทอดนะฮะ
คือนางจงใจกิจแสวงเนี่ยเจ้าของหมูทอดเจ๊จงเขาออกมาช่วยนะครับ
ร้านอยู่แถวพระรามสี่คลองเตยประกาศเลย
จะช่วยซื้อวัตถุดิบจากร้านอาหารที่ไปรับความเดือดร้อนนะครับ

เอาอย่างนี้นะคะเพื่อนร้านอาหาร
ใครมีวัตถุดิบอะไรที่เจ๊พอจะช่วยซื้อมาทำอาหารขายได้
ลองโทรมาคุยกันนะคะนะครับ
ขณะที่เฟซบุ๊คเพื่อนแท้ร้านอาหารของนายสสรเทพนะฮะ
ประธานชมรมผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหาร

บอกว่าจะช่วยเหลือร้านอาหารระบายวัตถุดิบเช่นกัน

ร้านอาหารไหนโดยเฉพาะชาบูหมูกระทะ
ร้านเล็กในกรุงเทพมหานคร
ทางร้านจะช่วยซื้อต่อเพื่อมาทำอาหารแจกคนตกงาน
บุคลากรทางการแพทย์สามารถแจ้งมาได้ที่ไลน์นะฮะ
หลังจากทั้งสองโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปครับ

เข้ามาโพสต์ขอบคุณทั้งสองคนที่ยื่นมือมาช่วยผู้ประกอบการในยามยากนะครับ
เพราะว่าประกาศออกมาแบบนี้พวกเขาบอกว่าไม่ทันตั้งตัว